เป็นผู้ต้องหาคดีฆ่านางสาวกุ๊กกิ๊กอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ
ว่าจับตัวนางสาวกุ๊กกิ๊กขังไว้ในหีบ

จากนั้นนำใส่ถุงแล้วก็ไปฝังดินไว้ที่สวนรอบบ้านเนี่ยนะครับ
ไปฝากขังไปขออำนาจสารอาญาธนบุรีฝากขังผลัดแรก
ในข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
พร้อมกับสั่งคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ยังเตรียมแยกสำนวนอีกคดี
เพื่อแจ้งข้อหาในการอำพรางฝังศพ
ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานอย่างละเอียดนะครับ
เมื่อวานก็เลยแจ้งไปสองนะแต่ว่าเรื่องของการฆ่าคนตายอำพรางศพเนี่ย
แล้วก็นิ่งเฉยปฏิเสธครับไม่ตอบคำถามต่อสื่อมวลชนแต่อย่างใด
ขึ้นรถกระบะของเจ้าหน้าที่พร้อมกับผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์อีกหนึ่งคน
ผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์นะคุณคือตอนอยู่ในห้องขัง
คือผู้ต้องหาคนนี้มีอาการโวยวายตลอดเวลา
เข้าบ้านเขายังเอาปืนไปไล่ยิง เอาปืนไปไล่ยิงสวนทางขับรถสวนทางกับใคร
ใครไม่หลบให้เขาจะเอาปืนยิงอย่างเดียวเลยนะฮะ
ก็กลายเป็นว่าเมื่อวานตำรวจก็ต้องปรามไว้ก่อน
อย่าไปทำอะไรผู้ต้องหาคนอื่นเขานะนะฮะ
ก่อนที่นายไอซ์ก็จะหันหน้าไปทางอื่นเนี่ย

ไอ้อย่าไปทำอะไรเขานะ
ผู้ต้องหาอีกคนก็โวยวายใหญ่เลย

ไปทำอะไรเขานะนั่งรถอยู่ด้วยกันนั่งดีนะ

ทีมข่าวของเราไปเจาะประเด็นเรื่องนี้
ก็ไปพูดคุยกับอดีตพนักงานโรงพิมพ์
ที่เคยทำงานที่บ้านของนายไอซ์
แล้วก็คลุกคลีกับครอบครัวนี้เป็นอย่างดี
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟัง
บอกว่าไอซ์เป็นคนที่อารมณ์ร้อน

เป็นคนที่ชอบสะสมอาวุธมีดและของแหลมคม
ชอบนำมาทำร้ายพนักงานในโรงงานเป็นประจำ
ตัวพนักงานรายนี้ที่เปิดเผยข้อมูลกับเรานะฮะ
ก็บอกว่าเคยโดนในไอซ์เนี่ย

ส่วนเรื่องของผู้หญิงนั้นนะฮะ
บอกว่าพาเข้าบ้านไม่ซ้ำหน้า

ก็จะถูกนายไอซ์ทำร้ายร่างกายนะครับ
เพราะมีข้อมูลจากพยานต่างอาณานะฮะ

ก็เป็นคนที่ชอบพาผู้หญิงเข้าบ้านนะฮะ
พาผู้หญิงเข้าบ้านเสร็จแล้ว
ถ้าชอบพอใครก็จะกักตัวไว้

นี่คือเป็นกราฟิกที่เราจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับแล้วก็จะโมโหโมโหไม่ถูกใจใครไปเลย
บางครั้งผู้หญิงเข้าไปหลายคน
แต่กลับออกมาไม่ครบคือพยานบอก

กลับออกมาเนี่ยสาม อีกคนไปไหน นะฮะ
แล้วในอันนี้เป็นพยานคนอื่นนะ
แล้วก็ทางแนวทางการสืบสวนของตำรวจนะ
ที่บอกว่าในไอซ์เนี่ยฆ่ากิ๊กยังไงนะครับ
ก็คือกิ๊กไปพร้อมเพื่อนผู้หญิงคนอื่นใช่ไหม
ไปที่บ้านของนายไอซ์แล้วก็นายไอซ์ชอบพอกิ๊ก
แต่กิ๊กก็พยายามที่จะหลบหนีนะครับ
ก็ปรากฏว่าถูกนายไอซ์แล้วก็พ่อบ้านของนายไอซ์
ซึ่งก็ถือเป็นเพื่อนนี่แหละที่ไปรู้จักกันในคุกเนี่ย
รวบตัวไว้ คือกลัวจะหนีก็เลยเอาใส่หีบหีบเหล็กอันนี้ไว้
เสียชีวิตนะฮะทั้งไอซ์แล้วก็ตัวพ่อบ้านเองเนี่ย
ก็เอาศพของนางสาวกิ๊กยัดใส่ถุงแล้วก็ไปฝังในดินนะครับ
ย้อนกลับมาในส่วนของผู้ที่เปิดเผยข้อมูลให้กับทีมข่าวของเราฟัง
บอกว่าในไอซ์ก็มักจะพาผู้หญิงเข้าบ้านไม่ซ้ำหน้า
คนไหนไม่ได้ดั่งใจจะถูกในไอซ์ทำร้ายร่างกายเกือบทุกคนนะครับ
ฟังเสียงพยานหน่อยฮะ
ออกมั่ง ถูกใจก็ได้อยู่ต่อ ไม่ถูกใจก็ โดนทำร้าย เหมือนอย่างกรณีที่ว่า
เคสนี้ผมก็เห็นนะแต่ไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย
ก็แค่สงสารว่าเด็กมันวิ่งหนีออกมาเลือดอาบเต็มตัว
ก็ส่งโรงพยาบาลธรรมดาทั่วไป ไม่มีการแจ้งอะไรมากมาย
เพราะทางญาติเขาก็เคลียร์ทุกอย่างก็จบ
แต่รู้อย่างหนึ่งว่าเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวท
นะแล้วก็ เมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยถูกดำเนินคดี
ว่าเป็นผู้ป่วยก็หลุด
ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะใจร้อนโหดร้ายกับผู้หญิงเหมือนกัน
ชอบพาผู้หญิงมาทำร้ายร่างกายมากักขังแล้วมาทำร้ายร่างกายที่บ้าน
แล้วก็มันมีคดีอื่นที่เกิดขึ้น
คือเมื่อปีห้าห้าในไอซ์ถูกจับก่อคดีลวงสาวอายุสิบห้าข่มขืนกักขัง
ไว้ในคอนโดมิเนียมแล้วก็สะสมอาวุธปืน
แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปปีก่อนหน้านั้นคือปีห้าหนึ่ง
นายไอซ์ก็โดนคดีคล้ายแบบนี้นะฮะ
เสพยาบ้าจับเพื่อนชายและหญิงกักขังแล้วก็ทำร้ายร่างกายหญิงสาวอีกหนึ่งคน
ได้รับบาดเจ็บกระโหลกศีรษะร้าวแล้วก็กระดูกซี่โครงหักสี่ซี่นะครับ
คือเหตุผลที่นายไอซ์เขาบอกว่าจะไม่ได้รับโทษ
หรือไม่เคยมีคดีอะไรติดตัวเลยเป็นเพราะอะไร
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาเห็นไหมว่าทำร้ายร่างกายคนอื่น
มีการตั้งข้อสังเกตว่านายไอซ์มีพ่อเลี้ยงเป็นนายตำรวจระดับสูง
จึงช่วยเหลือเสมอประกอบกับนายไอซ์เคยมีประวัติการรักษาอาการจิตเพศ
จึงทำให้ทุกครั้งที่มีเรื่องนายไอซ์ก็จะรอดจากคดี
จากมักจะนำเอกสารเกี่ยวกับการรักษาอาการทางจิตมาเป็นข้อกล่าวอ้างสม่ำเสมอนะครับ
ก็เป็นเรื่องราวของคดีนี้ที่ต้องตามกันต่อ
เพราะตำรวจยังต้องรวบรวมหลักฐานคดีฆ่าคน
แล้วก็ต้องไปดูนะที่บ้านแล้วก็สวนรอบบ้านของนายไอซ์
ยังมีศพอื่นอีกหรือเปล่านะฮะตำรวจก็ยังปฏิบัติการอยู่นะครับ